พาคุณผู้ชมไปดูสองเหตุการณ์
ส้มที่มันเป็นพลาสติกบนท้องถนนเนี่ยนะคะ
ดูเหตุการณ์แรกก่อนคุณผู้ชมที่นครสวรรค์

งงอยู่เลยว่าผู้ชายคนนี้

เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันนะคะเนี่ย

กับผู้ชายเสื้อขาว

เพราะว่าอันนี้มันเป็นพลาสติกแล้วก็คงยังไม่ได้ใส่น้ำ

ไม่ได้ถ่วงน้ำหนักไว้ ใช่แต่เนี่ยที่งงคือ
เอามาวางกลางถนนไว้สองอัน

คนขับรถผ่านไปผ่านมาก็คงงง

อยู่ก็เอามาวางไว้กลางเลน
แล้วก็หลายเลนก็เอามาวางไว้นะฮะ
กระเด็นไปแล้วเนี่ยนะคะผู้ชายคนเดิมเนี่ย

เจ้าหน้าที่เหรอวางทำไมอะ
ไม่เข้าใจนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

มุ่งหน้าตลาดปากน้ำโพค่ะ
แล้วหลายคนก็งงจริง
ไม่รู้ว่าชายคนนี้เอามาวาง

แล้วก็บอกว่าโอ้โหถ้าเกิดตำรวจจับตัวได้นะ

ว่าเนี่ยทำแบบนี้เพื่ออะไร

โรงพักนครสวรรค์เนี่ยนะคะแต่ตอนนี้ตำรวจก็ไม่ได้เปิดเผยชื่อ
ว่าผู้ชายคนนี้เขาชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไร
บอกแค่ว่าผู้ชายคนนี้ให้การแบบวกไปวนมา
แล้วก็ไม่ได้บอกเจตนากับตำรวจด้วยนะว่าทำไปเพื่ออะไร
แต่ตำรวจบอกอย่างหนึ่งว่ารถคันที่ขับไปแล้วก็ไปชนแบรีเออร์
เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำของผู้ชายคนนี้
สามารถแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็เรียกค่าเสียหายได้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันพุธที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ
แล้วก็มีการตรวจสอบแล้ว
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขามีโรคมีอาการป่วย
เพราะว่าเคยได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสี่แควร์จิตเวทด้วยนะครับ
แต่หลังจากนี้เนี่ยแหละก็จะต้องมีการส่งไปบำบัดไปรักษาต่อนะคะ
จะได้ไม่มาก่อเหตุอะไรแบบนี้

แต่พาไปอีกหนึ่งจุดลงพื้นที่ภาคใต้นครศรีธรรมราช

เนี่ยโอ้โห รถใหญ่อะค่ะพุ่งมาเลยนะคะ
แล้วก็ชนกับแบรีเออร์มาชนกับรถเก๋งคันนี้
จุดตรงนี้เป็นบนถนนสายนครศรีพัทธลุงในเขตอำเภอจุลาภรณ์ค่ะ

เป็นแบรีเออร์ของด่านสกัดด้านความมั่นคง
เห็นรถพ่วงสิบแปดล้อที่ขับขี่มาเนี่ย

ไม่ทันเห็นแล้วเพราะมันตั้งอยู่
คือมันอาจจะต่ำหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าแบบ

พอเขาบอกว่าเขาไม่ทันเห็นแล้วพอขับมาใกล้

แต่คุณเห็นถนนเปียกก็คือน่าจะฝนตกมาด้วยนะคะ
ใช่แล้วจังหวะนั้นเองมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่รถเก๋ง
เขากำลังจะเบี่ยงซ้ายจะไปเข้าช่องด่านตรวจนะคะ
ก็เลยถูกรถบรรทุกพ่วงชนเขาเต็มแรง
คนขับรถเก๋งเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นอะไรมาก
บาดเจ็บเล็กน้อยจากแรงกระแทกส่วนรถเนี่ยก็เสียหายนั่นแหละ
แต่ว่าทางบริษัทประกันภัยฝ่ายรถบรรทุกพ่วง